ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ฝนตกตกเป็นช่วง
บางช่วงก็ตกบางช่วงก็ไม่ตก
ส่วนคุณชนะเนี่ยเอ๊ะช่วงช่วงนี้เนี่ยทำอะไรบ้างฮะ
ช่วงอยู่เชียงใหม่ครับช่วงเป็นหมีฮะ

แล้วที่สำคัญช่วงนี้ไม่ตกแล้วนะแดดเปรี้ยงเลย
เออก็อย่างนี้แหละฟ้าฝนนะคะ
มันคาดเดาไม่ได้คุณจูด้ง
ใช่ครับที่บ้านคุณผู้ชมฟ้าฝนอากาศเป็นอย่างไรบ้าง
เอาล่ะวันนี้หลากหลายมากมายที่จะพูดคุยกัน
อยากให้อยู่ด้วยกันยาวไปจนถึงสี่โมงสิบห้านาทีเลยนะคะ
อะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามีอะไรให้ได้ติด
ตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สยบหนุ่มคลั่งนะครับโวยวายจะทำร้ายพ่อแม่
งานนี้วุ่นจนต้องใช้อุปกรณ์ที่จัดการกับหนุ่มคนนี้
สยบได้หรือไม่ต้องติดตาม
เตือนภัยโจรสวมรอยฉกไก่ต้มลิ้นหมู
เฮ้ยเอาแบบนี้ก็ได้เหรอแล้วฉกไปทำอะไรต้องติดตาม
แล้วเขาทำเพื่อไปเพื่ออะไรตามจับได้ไหมต้องดู
ทั้งหมดนี้ตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาสนุกสนานกันต่อค่ะในคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ

ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของแมวน้ำกันหน่อยไหม
ที่สวนสัตว์ใช่ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง

แมวครับ อู้อู้อู้ แล้วน้ำร้องไงฮะ
เอางี้ไปดูแมวน้ำที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง
พอคนเข้ามาขอถ่ายรูปแล้วโอ้โหน่ารักมากเลยครับ
จะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูในช่วง

กิดยิ้ม

เกินปุ๋ยมุ้ยคุณผู้ชมดูสิฮะ

นี่ครอบครัวมาถ่ายรูป
นี่อ่าน้องแมวน้ำตรงไหนดีตรงไหนดีจ๊ะ
เอาโผล่ขึ้นมาหน่อยอึ๊บนี่ตรงกลางเลยละกัน
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยจ๊ะดีดี

แม่จ๋าแมวน้ำมันจะกินหัวหนูไหมจ๊ะ
เออ เด็ก นี่ยิ้มแล้ว
โหฟันสวยมากเลยนะ
หนูน้อยนี่ก็ดูเหมือนจะกล้ากลัวนะ
คือฟันแมวน้ำมันก็คงจะมีแบบแหลมนะเนาะ
หนูน้อยก็กลัวกลัวกล้ากลัวกลัว
แต่เห็นแบบนี้โอ้โหน่ารักมากคุณผู้ชมครับ
ดูสิฮะโอ้โหยิ้มแฉ่งเลย
แล้วก็แลบลิ้นออกมาด้วยนะฮะ
เรียกว่าเป็นภาพน่ารักที่เรานำมาฝากนะครับ
เก่งฝึกมาดีจริง ฉลาดมากเลย
หมายถึงคนนั่งฝึกมาดีแมวน้ำ
คนไม่ต้องฝึกคุณชนะก็
แต่ว่าดิฉันแยกลำบากระหว่างแมวน้ำกับสิงโตทะเลเหมือนกันนะ

ใช่แล้วสิงโตทะเลเขี้ยวมันจะยาว มันจะมีวอรัสอะไรอีกนะคุณ

งั้นพักเบรกไปคิดก่อนแล้วกันมันต่างกันยังไงนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ

กลับมาในเบรกนี้ฝากเตือนคุณผู้ชมดีกว่า
เรื่องของการไปฉีดเข็มกระตุ้นเกี่ยวกับวัคซีนโควิดสิบเก้า
หลายคนยังกังวลใจเอ๊ะฉีดไม่ฉีดดียังไง
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาบอกว่าอยากให้ฉีดนะคะ
ใครยังไม่ฉีดรีบเลยเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ง่ายมากขึ้นนะคะ
แต่ว่าจะฉีดกันยังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเล่าสู่กันฟังค่ะ
อะแล้วคุณผู้ชมค่ะเรามาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ดูข้อมูลจากสบคนี่แหละค่ะบอกว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้น หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด คน
เสียชีวิตสามสิบห้าคนนะคะดังนั้นสิ่งที่จะช่วยป้องกันให้อาการหนักเนี่ยเบาลงก็คือการฉีดวัคซีน
ดังนั้นใครยังไม่ได้ฉีดรีบฉีดเลยนะคะโดยเฉพาะสองกลุ่มเสี่ยงนี้ค่ะ
กลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มอายุประมาณ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีโอ้ย ระดับช่วงอายุกว้างอยู่นะ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีถือว่ากลุ่มใหญ่ กว้างมากค่ะ
เขาบอกแบบว่ากลุ่มนี้เนี่ยฮะถ้าได้รับวัคซีนสามเข็มแล้วมันจะช่วยป้องกันอาการไม่ให้รุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิต
จากสายพันธุ์โอมิครอนได้ถึงร้อยละเก้าสิบหกและร้อยเก้าสิบเจ็ดในกลุ่มอายุหกสิบปีขึ้นไปครับ
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นใครบ้างกลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มหกศูนย์แปดหรือกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปครับ
และเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงครับรวมไปถึงหญิงตั้งครรภ์นะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นเป้าหมายสำคัญในการฉีดวัคซีน
เข็มกระตุ้นไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและลดความเสี่ยงต่อการป่วยหนักและเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้นะถ้าใครจะไปฉีดผมก็ยังพูดเหมือนเดิมดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีเช็คร่างกายเราก่อน
และถ้าเรายังรู้สึกไม่มั่นใจไปหาหมอ ให้เขาเช็คร่างกายของเราด้วยแล้วถามหมอเลยว่าเราเหมาะกับแบบไหน
นี่เลยค่ะแบบนี้นะสะดวกเวลาไหนไปกันเลยป้องกันไม่ให้เชื้อมันรุนแรงนะคะ
ไปดูวินาทีสยบหนุ่มคลั่งอารวาสจะทำร้ายคุณพ่อคุณแม่ตำรวจบอกไม่ไหวแล้วต้องจัดการเด็ดขาดเลยครับ

ไม่ได้ยิงปืนนะเป็นการยิงแบบช็อตไฟฟ้า เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียง อยู่ไหม อ๋อ
นั่นแหละครับกระแสไฟมันกำลังเข้าร่างของผู้ต้องหาคนนี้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

ชาวบ้านเห็นรีบประสานความช่วยเหลือไปยังฝ่ายปกครองและตำรวจค่ะ
ก็ระดมกำลังมาแบบนี้นะคะ
กว่าที่จะจับกลุ่มเนี่ยเขาก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะ
แต่ดูเหมือนเจ้าตัวเนี่ยไม่มีท่าทีสงบเลย
ใช้มีดอิโต้ฟันเจ้าหน้าที่อีก
วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันเลยค่ะ

นายคนนี้หันไปฟันกระจกรถกระบาดเสียหายอีกสามคัน
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีก็อย่างที่เห็นนะฮะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับ

ใช่ค่ะคือนายธนัดพงศ์นี่นะเคยถูกส่งตัวบำบัดยาเสพติด
แต่ว่ารักษาไม่ต่อเนื่องอาการก็เลยกำเริบมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าการก่อเหตุครั้งนี้ของเขาก็ยังถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บนะ
ใช่ครับส่วนการดำเนินคดีเนี่ยก็ต้องรอให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยสงบสติอารมณ์ลงก่อนนะครับ
จึงจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหายด้วยครับ อืม ครับ
นี่เป็นธาตุของยาเสพติดอีกแล้วผลก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะ
ยาเสพติดก็ไม่ดีการขโมยก็ไม่ดี คราวนี้ขโมยมาในคราบของลูกค้า ถูกครับ
เรียกว่าเป็นโจรสายหิวก็ว่าได้เขาฉกไก่ต้มกับลิ้นหมู
เอาไปทำอะไรและใช้กลวิธีแบบไหนไปดูค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพูดเลยว่าหนุ่มคนนี้แซ่บเหลือเกินทำเนียนมากนะคะ
สวมรอยบอกกับแม่ค้าว่าเฮียให้เอามาเฮียให้มาเอา เฮียให้มาเอาเจ๊
เอาอะไรล่ะไก่ต้มลิ้นหมูไง สาเหตุเหมือนกับบอกว่าทางเจ้าของร้านเนี่ยนะ
เฮียเนี่ยนะให้มาเอากับแกล้มไปกินกับเหล้า เออเหมือนกับบอกมาแบบตาตาเฉยอย่างเงี้ย
คือสั่งซื้อและด้วยความที่ว่าเขาก็ไปส่งให้ประจำแม่ค้าร้านนี้
ก็คิดว่าอ๋อก็คงจะเป็นลูกค้าคนเดิมแต่เปลี่ยนคนไหว้วานอีกคนนึงให้มารับสินค้า
ก็ถูกต้องแต่ว่าคราวนี้ถูกหลอกสิคะ
เป็นไปว่าโจรค่ะมาเอาไปกินนะคะอึ้งเลยค่ะพอรู้แบบนี้
นี่ฮะไปดูภาพวงจรปิดสักนิดหนึ่ง
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ริมถนนเพชรเกษมหมู่สิบสองตำบลกระบี่น้อย
อำเภอเมืองกระบี่ฮะเขาบันทึกภาพชายคนหนึ่ง
พี่ชิสาเล่าเมื่อกี้เลยโอ้โหทำทีว่าเฮียให้มาเอาเจ๊
เจ๊ก็เอาไปเอาไปแต่สุดท้ายพนักงานเอะใจเฮ้ยมันแปลกๆนะมันยังไง
โทรไปหน่อยโทรไปถามเฮียเฮียสั่งหรือเปล่า
ปรากฏว่าเอ้าไม่ได้สั่งถูกหลอกครับ
ก็เลยนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลครับ
เฮียงงเลย สั่ง ตอนไหนนั่งจวดอยู่เฉยๆเอองง เลยอะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะฮะ
ไปพูดคุยกับนางสาวระติมาถาปันอายุยี่สิบแปดปี
เธอคนนี้เป็นพนักงานของร้านดังกล่าวนั่นแหละ
สอบถามว่าช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ตัวเธอและพนักงานอีกรายกำลังยุ่งอยู่กับการขายของอยู่ด้านหน้าร้าน
ชายคนดังกล่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์มามาที่หน้าร้านแล้วก็บอกว่านี่
นี่มีคนสั่งมานะเฮียนั่นแหละคนเดิม
แล้วแกไม่มาเองเพราะว่าแกนั่งจวดอยู่

ก็เลยสั่งให้ผมเนี่ยมาเอาไก่ต้มลิ้นหมูแล้วก็ข้าวเหนียว
ไปให้ที่วงเล่ามีข้าวเหนียวด้วยนะ
กินแล้วยังไงง่วง
เหมือนคุณชนะตอนนี้ล่ะ เออ ง่วงไปช่วงๆ
บอกว่าที่ผ่านมาร้านนี้เขาก็คุ้นเคยกับเฮีย
คนที่เหมือนกับว่าทำทีว่าจะมาสั่งแต่สุดท้ายแล้วเฮียไม่ได้สั่ง
ใช่ก็คือว่าปกติเจ้าของร้านเนี่ยมักจะสั่งจากร้านร้านนี้เป็นประจำ
แล้วก็ให้คนมาเอาเขาก็เลยคิดว่าเออคงจะมันเหมือนกันแหละ
แต่มันแปลกตรงที่ว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ชายคนที่สวมรอยเป็นโจรเนี่ยก็เดินไปเดินมาทำทีเหมือนคุยโทรศัพท์อะค่ะ
ทำให้เหมือนได้ยินว่ากำลังคุยกับเฮียอยู่
เขาก็เลยโอเคจากที่ลังเลอยู่ก็เลยมั่นใจว่าก็คงจริงอะเห็นคุยโทรศัพท์
เอาไงไอ้สับกี่ชิ้นสับชิ้นเล็กนะเอาแบบทีเลยนะ
เขาคุยแบบนี้ไงทำทีแนบเนียนแบบนี้เจ้าของร้านก็เลยคิดว่าคงจริง
เลยสับไก่และลิ้นหมูให้มูลค่าหกร้อยสิบบาทนะคุณ
เออ สุดท้ายของซื้อของขายหกร้อยสิบบาทก็เงินนะครับ
เงินไปเยอะเลยนะเอางั้นฟังเจ้าของร้านเขาพูดถึงเหตุการณ์หน่อยค่ะ
เขาจะไปกินเหล้ากับ เจ้าของร้าน
แล้วก็บอกว่า เอาซื้อไก่กับ ลิ้นไปแล้ว

เอาข้าวเหนียวไปเอาลิ้นไปแล้วก็ไก่ตัวหนึ่ง อ่า
คนที่ให้ข้อมูลกับเรานี่คือพนักงานในร้านนะ
แล้วสุดท้ายเรามารู้ทีหลังว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นสามีของอดีตพนักงานคนหนึ่ง
ที่เคยทำงานอยู่ในร้านของเฮียนั่นแหละ

ไปถามทางเจ้าของร้านตัวจริงกันบ้างค่ะ
ก็คือนายชานัทธนพรศรีรัตนาอายุห้าสิบปีบอกว่า
พอเกิดเหตุเนี่ยแจ้งความไว้แล้วนะที่สพเมืองกระบี่
แล้วก็ทราบแล้วล่ะว่าคนร้ายอย่างที่บอกไปอะค่ะ
เป็นสามีของอดีตพนักงานหญิงของร้านที่เคยไล่ออกไป
แต่ไม่ใช่แค่ร้านของเขาที่โดนนะ

ดังนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยออกหมายเรียกผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ

ตีเนียนไปแอบสั่งสินค้าอาหารแล้วก็เชิดไปเลย
แล้วไปอ้างว่าคนนู้นคนนี้สั่ง

นี่แหละก็ต้องตรวจสอบเนาะเป็นบทเรียนให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนด้วยนะคะ
ครับไปจับโจรอีกที่หนึ่ง

ประจวบคิริขันโจรคนนี้แปลกมาก
ไปขโมยชุดนักเรียนขโมยอย่างเดียวไม่พอ

ดูไปเรื่อยนะพฤติกรรมของเขามันชวนให้สงสัยจริงคุณชิสาคุณจูด้ง ครับ
ที่คนร้ายเนี่ยนะฮะกำลังแอบย่องเข้าไปขโมยของในบ้านพักแห่งหนึ่งช่วงกลางดึก โดยก่อเหตุแบบใจเย็นจริงๆเดินเลือกนู่นเลือกนี่
แล้วก็หยิบเสื้อนักเรียนหญิงของลูกสาวเจ้าของบ้านมา

เสร็จปั๊บทำยังไงได้เสื้อมาแล้ว
เหมือนจะเอามาทำอะไรบางอย่าง
ก็คือถอดกางเกงตัวเองออก
แล้วไม่ได้ใส่นะ แต่เอาเสื้อ ค่ะ

เสื้อเสื้อนักเรียนหญิงนะครับเอามาพันรอบเอวแล้วก็ผูกเอาไว้ โอ้โหมันแปลกมากเลย
แล้วก็ใส่กางเกงตัวเองทับเข้าไปอีกที ทำไปเพื่ออะไร งงนะ

แล้วนอกจากนี้คนร้ายยังขโมยอะไรอีก
กลับไปเปิดเพลงฟังสบายใจ
เขาบอกว่าเหตุมันเกิดที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตะบนช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขันครับ

ถามนางแสงเดือนเจ้าของบ้านเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าเหตุนี้มันเกิดเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคม
คือพอตนเพิ่งรู้เนี่ยรู้วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมโอ้โหประมาณเกือบสิบวันแล้ว
รู้ได้ยังไงสามีครับจะฟังเพลง
หาไม่เจอครับหาลำโพงบลูทูธไม่เจอเอ๊ะอยู่ไหน

เธอเธอเห็นเปล่าไม่เห็นเอาไปเปิดดูกล้องหน่อย
หายไปไหนพอไปดูพบเอ้าโจรคนนี้แหละฮะ
บุกมาขโมยลำโพงบลูทูธตัวเองนะครับถึงได้รู้อะฮะ
โอ้โหนี่ ซึ่งเขาเห็นเนี่ยก็ ตกใจมากเลยนะครับ
คนร้ายเนี่ยถอดกางเกงออกแล้วเอาเสื้อไปผูกเอว
พฤติกรรมเนี่ยลักษณะคล้ายกับคนมีอาการทางจิตนะครับพี่
นั่นแหละสิครับ ยังไงต่อ ก็เลยตัดสินใจนำภาพเนี่ยจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
มาแจ้งเตือนในกลุ่มไลน์หมู่บ้านบอกว่าก่อนนำไปเป็นหลักฐาน
แจ้งความที่สภ.บางสะพานน้อยรวมทั้งนะฮะติดตั้งลูกกรงด้วย

แล้วก็เพราะว่าคนร้ายเหมือนจะโรคจิตด้วยนะ
เขาไม่รู้ว่าถ้าเข้ามาแล้วเจอลูกสาวทำยังไง
มันก็อาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายได้เนอะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยนะคะเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะ
มีเหตุผลนะไอ้ที่เห็นในกล้องอย่างเดียวเนี่ย

อีกหนึ่งเรื่องอยากจะเตือนกันก็คือการขับขี่บนท้องถนน
บางทีเราขับขี่ด้วยความมีวินัยจราจร
แต่เราอาจจะเจอเพื่อนร่วมทางที่ปาดซ้ายปาดขวา

เป็นไง คุณชิสาขับรถน่ากลัว
ปาดซ้ายปาดขวาแซงคันหน้าแซงคัน
โน้นแซงคันนี้ทำเหมือนตัวเองเนี่ยขับรถ
อย่างนั้นแหละพี่เขาขับรถบรรทุก
คันใหญ่แต่ขับเร็วแถมขับหวัด
แบบนี้นี่อันตรายมากจริงจริงนะคะบอกเลยว่าเหตุ

วิทจากตัวเมืองระยองไปที่หาดแม่รำพึง
หวัดระยองนะคะเห็นแบบนี้แล้วคันอื่นเขาตกใจนะ
จะเกิดอุบัติเหตุนะคุณจูด้ง ใช่ครับเนี่ยเจ้าของค
ก็เลยนำมาโพสต์ในติ๊กต๊อกพร้อมข้อความบอกว่าเจอรถ
บรรทุกขับแบบนี้บอกเลยหนีให้ไกลน่ากลัวมากนะฮะ
อบชนรถคันอื่นไปหลายคันเลยนะผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าที่ยก
ล้องขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า จะมาถ่ายรถบรรทุกเพราะ
บรรทุกเนี่ยมันเกือบจะชนรถคันอื่น นั่นน่ะสิเขาขับ
นี้นะคะแต่ ส่วนใหญ่นะรถใหญ่รถบรรทุก
รถขนของเขาจะมีนะหมายเลขโทรศัพท์
ไว้ที่ด้านท้าย ถ้าหากขับขี่ไม่สุภาพโปร
แจ้งแล้วก็ให้เบอร์โทรไว้อันนี้เราสามารถแจ้งเตือน
ได้โทรศัพท์ไปบอกทางเจ้าของรถได้เหมือนกันนะคะ
วิทยาลัยศาสตร์อัศวิทยาลัยศาสตร์

เหตุส่วนเสียงแตรที่ได้ยินก็คือเสียงที่เรา
เพิ่มใส่เข้าไปนะไม่ได้ไปบีบจริงนะคะ
เรื่องนี้กันบ้างฝากเตือนนะดูแล้วบางคน

เหตุการณ์นี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง
ไม่ตลกเลยครับ เห็นไหมคนถ่ายคลิปก็ดู
เหมือนว่ายังตลกอยู่เลยนี่ลิงอยู่หัวแล้ว มันเจ็บนะ โอ้ย เจ็บค่ะ
คุณไม่รู้หรอกนะลิงอะมันอะไร
ยังไงอะ อารมณ์ไหนมันจะดึงจน
เมื่อไหร่ ถูกครับเนี่ยเหมือนกับ
พาไปดูสวนสัตว์ใช่ไหม ก็พา ครับ
ไปดูลิงนั่นแหละแต่เข้าไปใกล้เกินไปแล้ว
เนี่ยแขนมันยาวนะมาดูเลยสองตัวเลย
โอ้โห เนี่ยเป็นไปได้อย่าเข้าไปใกล้และที่สำคัญ
อย่าไปแย่มัน ไม่ ว่าจะสัตว์ จริงๆ ค่ะ
ชนิดไหนล่ะฮะมันโมโหขึ้นมาเราก็ไม่รู้ใจ
หรอกนะใช่ครับเห็นแล้วเป็นอันตราย

นี้นะครับ ไม่ใช่เมืองไทย นี่ไม่ใช่เมืองไทยใช่ไหมคะ
ต่างประเทศ ใช่ที่เม็กซิโกนะฮะเป็นลิง spider
ลิงตัวนี้แรงเยอะแขนขาหางเนี่ยโหกำลังวังชา

หัวแทบหลุดตามเลย ใช่ครับ งานนี้เรียกว่าเป็นเรื่อง
ที่ต้องเตือนกันแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องต้องเตือนเหมือนกันครับ

เนี่ยอย่าอารมณ์ร้อนเกินไปเออหรือจะเป็น
รื่องไง ไม่รู้เหมือนกันนะก็ผู้ชายคน แต่ว่ามีเรื่องหักมุมหรือเปล่า
เขาไปโวยวายที่ร้านอาหารนี่คุณชนะแต่สุดท้าย
จบยังไงไปดูค่ะ พี่ผมสั่งฮาวายเอียนจริงๆครับพี่ กล้ากล้ากล้า เฮ้ยนะ ไม่เมื่อกี้พี่บอลก็บอกว่าสั่งเห็ดทรัฟเฟิล เดี๋ยว
เฮ้ยไปไหน เฮ้ย มัน อะไรเนี่ย อย่าอารมณ์ร้อน.
ดิ ไม่เมื่อกี้เขาเห็นพี่บอลสั่ง
ว่ามันเป็นเห็ดทรัฟเฟิล ไม่ ก็พี่บอลเขาสั่งแล้ว
ไม่ไม่ไม่หยุดหยุด อะไร
เป็นไงทำเหมือนว่าจะมีเรื่องสั่งมาผิด
นี่ยังไงผมสั่งเห็ดทัฟเฟิลแล้วคุณเอาอะไรมาให้
มก็นี่ไงเห็ดทัฟเฟิลเอ้ยไม่ใช่ละ ผมสั่งเฮา
ไวเอียน มันฮาวายเอียนกับเห็ดทัฟเฟิลงงไปหมด สรุปมีเห็ดไหมทัฟ

ของการเซอร์ไพรส์ กะจะเซอร์ไพรส์ อ๋อ
แฟน จะขอแต่งงานแหละ ก็ยังเถียงเรื่องเห็ดทัฟเฟิลไม่

นี่เลยคือเขาก็คงเตรียมกับทางพนักงานร้านเอาไว้
นะนี่แล้วสุดท้ายไม่เอาแล้วเหตุ

เหตุแห่งความรัก

และสารภาพรักกับเธอแบบนี้

แต่อย่างนี้ละกันสุดท้ายขอแต่งงานมันอย่างนี้เลย
ซึ้งมาก

ให้โลกรู้ว่าเราน่ะรักแฟนมากขนาดไหน
คบกันมาสิบสามปีแล้วก็ถึงเวลาแต่งสิคะ

เขาบอกว่าดูแล้วน้ำตาจีไหลไหลตามไปด้วยเลย
เหมือนตัวเองเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวซะอย่างนั้น
บางคนบอกผู้หญิงสวยมีความเป็นผู้นำใจเย็นคุมอารมณ์ได้ดี

บางคนยังโสดไงอยากจะมีโมเมนต์แบบนี้
บ้างเอออิจฉาแล้ว
ยังไงก็ตามเราก็ยินดีกับเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นความน่ารักของน้องคนนี้ที่เล่นฮูลาฮุบครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ย โอ้ยมันล่วงลงไปแล้ว ไม่ มันเป็นฮูลาฮูปที่ไวเหนือแสง เร็วกว่าเสียงคุณมองไม่ทันหรอกคุณจูด้ง เหรอฮะ ดูว่านี่ครับ เห็นไหมตาเปล่ามองไม่ทันคุณต้องแยกเป็นเฟรมแบบต่อเฟรมศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์วินาทีเลยนะ
ถึงจะเห็นการหมุนของวงฮูลาฮูปเนี่ย แล้วที่มันตกอยู่ข้างล่างคืออะไรคะ ที่มันตกอยู่ข้างล่างคืออะไร อะไรนะ
อย่าไปมองตรงนั้นสิให้มองที่เอวสิ
น่ารักดีหน้าเด็กหมั่นออกกำลังกายสนุกสนานแบบนี้ชื่นชมส่งเสริมกันไปนะ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่า
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ